เอาล่ะมาดูคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
คู่หูอาหลานรีวิวขั้นเท

สำหรับปีนี้แน็กชาลีแล้วก็น้องอาเทอร์นั่นเองค่ะ
แต่เห็นว่ารีวิวจนได้เรื่องนะคะ

เหนื่อยไงเพราะว่าเจ็ดวันโอ้โห

ว่าจะงดรับงานรีวิวไป

นะคะเหตุผลนะคะไปฟังซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างตกลงจะงด
รับยาวหรือเปล่าไปฟังจ้า
ผมแบบผมไม่รับงานแล้วจริงใช่ทุกงานเลยนะผมรู้สึกว่าผมทำรีวิว
แล้วมันมันมันแย่ลงเรื่อยๆมันไม่ได้แบบมันเริ่มแบบไม่ได้มีคนดูเยอะไม่ได้อะไรเงี้ยผมสงสารลูกค้าใช่ผมบอกเลยว่าผมเสียดายเงินรีวิวมากแต่ว่าผมอะ
หนังผมไปถ่ายหนังชนกันหลายเรื่องแล้วหนัง

กันแบบไม่มีเวลาเลยจริงๆอะผมไม่ได้นอนเลยเดือนนี้แต่ว่าแบบก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดรอรอว่างแล้วก็จะมารับงานรีวิวครับผม อยากรับ ใช่ อยากรับรีวิวแต่แน็กบอกไม่รับแล้ว

เขาแบบเหมือนอายุแค่นี้แต่เขามีฝันอยากซื้ออะไรบ้าง

แต่ก็ต้องทำใจเพราะว่าผมแบบไม่ได้รับรีวิวให้เขาแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
อืม นี่ไง
ทำงานเนาะแต่ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
เออนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงจะได้อยู่รีวิวกันไปแบบนานๆเลยนะคะ